วันนี้ต้องจับตานะคะคาดว่าช่วงเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาทหาร
จะมีการควบคุมตัวนายวัฒนาเมืองสุขนะคะ
ทางแก่นำของพรรคเพื่อไทยที่ก่อนหน้านี้มีการเรียกเข้าไปคุย
เรียกเข้าไปปรับทัศนคติแล้วแต่ว่ายังไม่หยุด
คาดว่าจะมีการนำตัวเข้าคอร์ส
เป็นนักเรียนคนแรกที่เข้าคอร์สปรับทัศนคติในวันนี้
คุณวัฒนาบอกว่าขอไปแล้วว่าขอเป็นวันที่สิบแปดเมษายนได้ไหม
ช่วงนี้ช่วงสงครานอยากจะขออยู่กับครอบครัวก่อน
แต่เหมือนกับว่าทหารไม่ยอมแล้วก็มีส่งทหารส่วนล่วงหน้าไปแล้ว

เดี๋ยววันนี้ต้องติดตามในช่วงบ่ายประมาณ สิบสี่ นาฬิกานะคะ
ส่วนเรื่องของการเมืองนักการเมืองหลายท่านค่ะ
ก็ยังคงออกมาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญนะคะ
แต่ดูเหมือนว่าพักประชาธิปัตย์และพักเพื่อไทย
มีความเห็นที่ตรงกันในเรื่องของร่างรัฐธรรมนูลด้วย

ระหว่างนายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
และคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์แก่นำพักเพื่อไทย

ให้รับฟังเหตุผลของผู้เห็นต่าง
พร้อมทั้งเปิดเวทีให้ทุกฝ่ายได้แสดงความเห็นต่อร่างรัฐธรรมนูญอย่างเป็นธรรม

แม้ประชาชนพึงพอใจที่คอสชทำให้บ้านเมืองเกิดความสงบ
แต่คอสชก็ต้องตระหนักว่า
การใช้อำนาจพิเศษที่นำมาสู่ความสงบไม่สามารถใช้ได้ตลอดไป
ต้องคิดหาวิธีให้ได้ว่าถ้าไม่มีอำนาจนี้แล้ว
จะใช้วิธีไหนให้เกิดความยั่งยืน

ระหว่างคนที่เขาแสดงความเห็นโดยสุจริตกับ
คนที่ต้องการที่จะให้เกิดความวุ่นวายนะครับ
แล้วต้องเคารพความคิดเห็นที่แตกต่างกันเท่านั้นเองครับ

มาบังคับให้คนเห็นด้วยกับคนอื่นกับตัวเองได้ครับ
อย่าไปปฏิเสธ สิทธิของประชาชน
อย่าไปปฏิเสธบทบาทของการเมืองที่จะมาทำสิ่งที่ดีให้กับประชาชน
ผมเห็นท่านถามเหมือนกันว่าเอ๊ะเคยทำอะไร บ้าง
มาดูท่าทีของแก่นำกปปส.
รวมไปถึงทางพรรคชาติไทยพัฒนากันบ้างค่ะ
ก็มีท่าทีออกมาชัดเจน บอกว่าพร้อมจะรับร่างรัฐธรรมนูญนะคะ
นายสุเทพเทือกสุบรรณเตรียมแถลงข่าวหลังเสร็จสิ้นเทศกาลสงกรานต์นี้ละค่ะ
ขณะที่นายบรรหารศิลปอาชาประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาพูดชัดเจน
ว่าพร้อมรับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
เพราะเห็นว่าหลายมาตรามีประโยชน์ต่อประเทศ
อยากจะเห็นการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามที่นายกรัฐมนตรีพูดไป
คุณบรรหารบอกว่าเลือกตั้งไปเถอะ
จะเกิดอะไรขึ้นก็ให้มันเกิด
อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะ
ส่วนทางด้านของคสช.เตรียมเดินทางไปเชิญตัวนายวัฒนาเมืองสุขแกนนำพรรคเพื่อไทย
คาดว่า สิบสี่ นาฬิกาวันนี้ล่ะค่ะ
จะเชิญตัวเข้าคอร์สอบรมเป็นคนแรกเพราะว่ามีการโพสต์ เฟซบุ๊ก

แล้วก็มีการวิจารณ์ท่าทีของนายกรัฐมนตรี
และผู้บัญชาการทหารบกด้วยนะคะ
เพราะว่าคุณวัฒนานั้นเคยถูกเชิญไปคุยแล้ว
เคยเตือนแล้วอะไรก็แล้วก็ยังโพสต์เฟซบุ๊กอยู่ค่ะ
พันเอกวินไทยสุวารีโฆษกคสชชี้แจงแบบนี้ค่ะบอกว่า
การแสดงความคิดเห็นควรอยู่ในกรอบของกฎหมายตามช่องทางที่กำหนด
ต้องยอมรับว่าการให้ความเห็นหรือการแสดงออกในช่วงที่ผ่านมาหลายบุคคล
โดยเฉพาะตัวนายวัฒนามักมีนัยยะแอบแฝงมาด้วยเสมอ
อยากจะให้ทุกฝ่ายวิพากษ์วิจารณ์อะไรนั้นก็ระมัดระวังกันด้วยค่ะ
ขณะที่ความเคลื่อนไหวของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้
พาน้องไปป์นะคะเด็กชายสุภเสกบุตรชายไปทำบุญถวายสังขทาน
ปตุมบนเจดีไซน์แล้วก็นำไม้ค้ำสลีไปค้ำต้นโพ
พร้อมทั้งมีการรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุที่วัดเจ็ดยอดตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่
ประเพณีปีใหม่เมืองนะคะก็ใช้เวลาอยู่สักประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงค่ะ
แล้วก็เดินทางกลับทันทีท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดของทีมรปภนะคะ